แต่ก่อนอื่นฉันขอถามคุณสองคนรวมถึงคุณผู้ชมด้วย
ว่าทุกวันนี้เราออกกำลังกายไปเพื่ออะไร
เพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อหุ่นที่ดี
บางคนเขาตอบแบบพี่แจ๊คเลยเพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อหุ่นที่เซ็กซี่
แต่สำหรับพระเจ้าโจ๊กเขาออกกำลังกายเพื่อสิ่งนี้
สิ่งนี้คืออะไรไปติดตามกันค่ะกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ
ความสุขตอนเช้าคือเรามองกระจก

มันลีนลีนเหมือนพระเจ้าโจ๊กแบบเนี้ย
พ่อจ้ะพ่อจ๋าเกร็งจัดระวังจะมีเสียงไม่ได้รับเชิญนะฮะ
ว่าแต่พอจะฟิตขนาดนี้เพื่อ
บอกเราให้
แท็กมือค่ะ ออกกำลังเพื่อกินกินกินและกิน
วัตถุประสงค์ชัดเจน เช้าเช้า ไอ เอฟ เย็นเย็นยอ
โยโอ้โอ้ ลูกๆวงแตกไปเลยจ้า

อันนี้เรื่องจริง

แต่ดูหน้าลูกด้วย ไปแล้ว